คุณผู้ชมพาไปดูดาวเด่นของเมืองสงขลา

หนูแดงเนี่ยเป็นพันธุ์ไทยหลังอ่านครับ
อายุห้าปีเป็นหมาตัวเมีย
แต่จริงคือพื้นเพลเป็นหมาวัด
มาวัดข้างบ้านของพี่วินัยศิลปศาสตร์ครับ
อายุสี่สิบเก้าปีพ่อค้าที่สงขลาเขารับเลี้ยงไว้
สงสารไงเห็นไอ้หนูแดงเนี่ยวิ่งตามไม่ยอมห่างเลย
มาที่บ้านของพี่วินัยก็แล้ว

รับมาเลี้ยงซะเลยครับเป็นสมาชิกในครอบครัว

ค่ะ อันนี้ใช่หมวกหมวกกันน็อกมันไม่ใช่ใช่ไหม

นี่เจ้าหนูแดงพันผ้านะ

นี่เขาเจอเพื่อนเห็นป่ะ
เมืองหมาแล้วเนี่ยโอ้หมามาเต็มเลยฮะ พอจอดพี่วินัยเขาจอดลงไปซื้อของเนี่ย

เวลาที่เห็นข่าวอะไรแบบนี้แล้วชอบมาตัดเพาะกับตัวเองเนาะ เออ

ยังไงก็ช่วยติดตามผมกับดอมหน่อยนะครับ
เวลาเหลือน้อยลงทุกทีทุกที